มาดูเหตุการณ์ที่เป็นเหตุสลดของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ

คือตอนแรกเนี่ยลูกชายไปหาพ่อพ่ออาศัยอยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ
พอไปตามหาหาพ่อไม่เจอแต่สุดท้ายไปพบพ่อเป็นศพแล้ว
ลักษณะคือเป็นศพน่าจะเสียชีวิตมามากกว่าห้าวันแล้วนะคะ
เพราะว่าเจอแต่โครงกระดูกเสียชีวิตอยู่ป่าแถวบ้านนั่นแหละ
หลังจากนั้นแจ้งแม่แม่อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
แม่มาช่วยดูหน่อยซินี่ใช่พ่อไหม
พอแม่มาถึงค่ะแม่เป็นคนยืนยันเลยนี่แหละพ่อของเรา
หลังจากนั้นแม่ เป็นลมหมดสติและไปช็อกเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกนะคะ
สรุปครอบครัวนี้เสียคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันเลย
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะส่วนบ้านที่ไปพบศพเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ ขออภัยนะคะหลังจากที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุแพทย์ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดที่พบศพนะคะ
จุดที่พบศพเป็นป่าห่างจากตัวบ้าน สามสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ
ลักษณะศพที่พบมีหัวกระโหลกมีโครงกระดูกมนุษย์
ซึ่งคนที่มาดูศพและยืนยันก็คือลูกเนี่ยยืนยันว่านี่แหละพ่อ
พ่อชื่อว่านายสุชินเกิดดีอายุสี่ขออภัยนะคะอายุเจ็ดสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้าน
นางกมลพรธรรมวสาอายุสี่สิบเก้าปีลูกสาวผู้ตายเล่าว่า
พ่ออยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเลี้ยงไก่ทำสวน
ส่วนแม่ไปอยู่กับเธอที่พระนครศรีอยุธยา
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะลูกชายมาหาจะเอาเงินคนชะลามาให้
ไม่เจอพ่อค่ะเดินตามหาจนเย็นก็ยังไม่เจอ
ไปขอกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่างทองมาช่วย
แล้วก็มาเจอในช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะแต่มาพบเป็นโครงกระดูกพ่อ
แต่เขาบอกว่าสงสัยสาเหตุการตายเพราะพ่อไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
ส่วนคุณแม่นะคะชื่อว่านางเกษรอายุเจ็ดสิบปีภรรยาของผู้ตาย
หลังจากทราบข่าวเดินทางมาดูศพด้วยตัวเองบอกว่า
สามีมีพระเครื่องห้อยคออยู่หลายองค์แต่ตอนที่ไปพบศพเนี่ย
พระเครื่องมันหายไปไหน ระหว่างที่นั่งคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่แบบนี้แหละค่ะ
สักพักนะหลังจากนี้นะ ช็อกค่ะหมดสติไปเลย
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองจนกระทั่งเช้าวันนี้
คุณยายเกษรเสียชีวิตตามสามีไปแล้วนะคะ
ลูกสาวค่ะชื่อว่านางกมลพรค่ะเปิดใจเล่าเรื่องความรักระหว่างพ่อแม่นะคะ
บอกว่าอยู่กินกันมาตั้งแต่ตอนแม่อายุสิบห้าปีพ่ออายุยี่สิบเอ็ดปี
ถ้านับจนถึงตอนนี้ครองรักกันอย่างยาวนานห้าสิบห้าปี
ผูกพันกับพ่อมากช่วงที่พ่อป่วยก่อนหน้านี้
แม่มาดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้พ่อไม่ห่างเลย
อยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หลังจากนั้นพอพ่อแข็งแรงทำงานได้ตามปกติ
แม่ก็เลยกลับไปอยู่กับลูกสาวไปช่วยลูกสาวนะคะ
ดูแลลูกสาวอยู่ที่อายุทยาฟังเสียงลูกสาวหน่อยค่ะ
แม่อยู่กับพ่อตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วเหมือน พ่อเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง กับแม่
คือเขาก็มีความผูกพันแต่ว่าพ่อเขาก็จะอารมณ์สูงโมโหร้ายนิดนึง
แต่ก็เหมือนคู่เวรคู่บุญคู่กรรมอะไรของเขานะ
คือเขาผูกพันกันเขาอยู่ด้วยกันตลอด
แล้วหนูก็เพิ่งเอาแม่ไปอยู่ยุธยาเพราะว่าแม่ร่างกายไม่ค่อยดี
ไปถามเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะเพื่อนบ้านชื่อว่านางสาวชโลมจันขจรอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เปิดร้านขายของชำห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตประมาณห้าร้อยเมตร
บอกว่าปกติแล้วนะผู้ตายจะมาซื้อของประจำเลย
แต่ช่วงหลังบ่นว่าเป็นลมบ่อยหน้ามืดบ่อย
อยากจะซื้อโทรศัพท์มือถือเอาไว้ติดต่อกับญาติ
แต่สรุปสุดท้ายค่ะเสียชีวิตไปซะก่อนเนี่ยนะคะ
แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าที่มันช็อกหนักกว่านั้น
ก็มาทราบว่าพันรยาก็เสียชีวิตตามไปด้วย
คิดว่านี่เป็นความรักแท้และเป็นความห่วงใย
ทั้งนี้ลูกจะนำร่างของพ่อและแม่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กันนะคะ
ที่วัดธรรมนิยมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้อีกครั้งค่ะ